เขาก็มีคลิปน่ารักเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่พูดถึงมากช่วงนี้เลยนะ
ต้องยอมรับว่ากระแสของวงการเพลงเนี่ย

มันก็มีทั้งแง่ดีแง่ไม่ดี

มายแต่เราจะไม่พาดพิงไปถึงเรื่องนั้น
แต่เราจะพาไปดูคลิปที่

เป็นการร้องเพลงแบบสร้างสรรค์นะคะ

ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทย

เชื้อสายประเพณี
ไม่มีขีดกัน
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รัก กัน ไว้ เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประ One, two, one, two, three, four.
แค่นี้ไม่มีกีดกัน เชื้อใต้ธงไทยนะปวงชนทุกคนคือไทยเชื้อใต้ธงไทยนะปวงชนทุกคนคือไทยเชื้อใต้ธงไทยนะปวงชนทุกคนคือไทย โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ เพราะมาก อืมพอแล้วจะหูจะหา

หกคนนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่

แคปเปล่า เป็นการประสานเสียง ยังไง

เครื่องดนตรีชนิดต่างนึกออกไหมมีทั้งกลองมี

มันต้องใช้ความสามารถมากนะคะไม่ใช่ว่าเรา
จะมาลองอะสามคนคุณลองไหมล่ะมันจะออกมาเพราะไหม คือน้อง

และเป็นอาคาเบลล่าแต่ถ้าเราร้อง

ครับประหลาด ใช่ดิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เพราะเสียงมันจะประหลาดประเพี้ยนกัน ไม่

เก่งนะคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มี
โอเจษดาสุขธรามรนะคะหรือว่าหลายคนจะรู้จักในชื่อของโอ
ซีเปียเป็นนักแต่งเพลงมืออาชีพอดีตสมาชิกวงซีเปียนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นอดีตสมาชิกวงดูบาดูด้วย
เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะเป็นการร้องเพลงของน้องจากภาคใต้
ก็คือน้องโรงเรียนสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ชาวเน็ตเขาเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจน้องมากมาย
คุณดูคอมเมนต์โอ้โหใช่ค่ะ
พวกเราทั้งสามคนก็ขอชื่นชมน้องเช่นเดียวกันนะคะ

เราเชื่อว่าเด็กไทยยังมีความสามารถดีแบบนี้
อีกเยอะแยะเลยที่บางทีบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเอามาแชร์
หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่กล้าพอ
แค่เรามีความกล้าเรามีความสามารถเราพัฒนาตัวเองนะคุณผู้ชม
จะบอกว่าเด็กไทยเราเนี่ยมีความสามารถแล้วก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
สุดยอดเลยนะแต่ละคนนะมีความสามารถในการร้องเพลงแบบนี้